ดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่เล่าไปเมื่อวาน
ว่าเมื่อสองวันก่อนสามพฤษภาคมอะค่ะ
ตำรวจสพศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
ได้รับแจ้งให้ไปควบคุมตัวผู้ป่วยจิตเวท
สามรายในวันเดียวกัน ครับ
ช่วงเช้าคนนึงช่วงเที่ยงคนนึงช่วงบ่ายอีกคนนึงอืม
แล้วก็ต้องนำตัวมาอยู่ในห้องขังของโรงพักครับ
ตำรวจก็จับแยกห้องละคนห้องละคนห้องละคน
มีคนนึงแหกห้องขังในโรงพักอะอืม

แล้วไปเปิดห้องขังอีกสองห้องให้อีกสองคนนึงออกมาด้วย

เนี่ยค่ะก็คือออกกันมาหนีกันมาสามคน
มีคนนึงก็เดินหนีหายไปจากโรงพักแต่อีกสองคนที่เป็นผู้ป่วยจิตเวทอะ
ขโมยรถของตำรวจที่โรงพักแล้วขับหนีไปเลย
ตำรวจเนี่ยนะคะตามจากอุดรธานีไปจับได้ที่อุบลราชธานีนะคะ
ไปจับได้เมื่อช่วงสายสายของเมื่อวานนี้เดี๋ยวย้อนไปดูเหตุการณ์อีกรอบหนึ่ง
ช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะ
หยุดได้หรือยัง ได้ครับได้ครับได้ครับแบบ

สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อวานนะคะภาพนี้
ก็คือตำรวจตามไปจับได้ค่ะเพราะว่ามีผู้ป่วยจิตเวทสองราย
อยู่ดีก็เนี่ยหนีออกมาจากห้องขังแล้วก็ขึ้นรถกระบะตราโล่ของตำรวจ
ขับหนีออกมาจากอุดรนะไปรวบตัวได้ที่อำเภอวารินชำราบ
อุบลราชธานี สองคนที่อยู่ในรถตำรวจที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยนะคะ ครับ
คือนายนิคมอายุยี่สิบสี่ปีกับนายสอนนารินอายุยี่สิบหกปีค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ค่ะช่วงเช้าสามพฤษภาคม
นายอนุสรอายุยี่สิบแปดปี ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบลหัวนาคำ
บอกว่านายอนุสรคนนี้ มีอาการทางประสาทอลวาดทำร้ายพ่อของตัวเอง
ก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยไปควบคุมตัว
ไปที่โรงพักที่โรงพักศรีธาตุช่วงเที่ยงวันเดียวกันเลยค่ะ
ตำรวจก็ได้รับแจ้งว่านายนิคมอายุยี่สิบสี่ปี
จิตเวทคลุ้มคลั่งอารวาสจะเผาบ้าน
บ้านอยู่ที่หมู่สี่ตำบลตาดทอง
นายนิคมเนี่ยคลั่งเพราะว่าขาดยาอาการกำเริบ
ตำรวจก็เลยไปควบคุมตัวก็นำตัวมาไว้ที่โรงพักศรีธาตุเนี่ยค่ะ
ครับ บ่ายสามโมง นายสอนนารินก็เป็นผู้ป่วยจิตเวท
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าโรงพักแล้วก็มาแจ้งความว่าบัตรประชาชนหาย
ตอนที่สอบปากคำอยู่พูดจาวกไปวนมา
ญาติยาดของนายสอนนารินก็เลยบอกว่าให้ตำรวจควบคุมตัวนายสอนนารินเอาไว้ที่โรงพักก่อนได้ไหม
เพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาอาการป่วยจิตเวทตำรวจก็เลยทำตามควบคุมตัวเอาไว้ให้
หมายความว่าสามพฤษภาคมตำรวจ โรงพักศรีธาตุที่จังหวัดอุดรธานี
ควบคุมตัวผู้ป่วยจิตเวทถึงสามคนนะคะ แล้วก็ให้ทั้งสามคนนี้อยู่ในห้องขังของโรงพัก
แยกอยู่กันคนละห้องค่ะ แต่สี่ทุ่มคุณผู้ชม สิบเวร ที่โรงพักศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าผู้ป่วยจิตเวททั้งสามคนนี้หนีออกมาจากห้องขังเฉยเลย
นายสอนนารินค่ะถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังห้องที่สอง
แล้วก็พังกรงเหล็กของห้องขังออกมา พอตัวเองออกมาได้คนเดียวไม่พอ
ไปปล่อยนายอนุสรไปปล่อยนายนิคมออกมาจากห้องขังด้วย
ทีนี้ออกกันมาทั้งสามคนเลยในสอนนารินหยิบกุญแจรถที่วางอยู่บนเบาะ
เป็นรถของตำรวจเนี่ยนะคะหนีออกไปกับนายนิคมไปกันสองคน
นายอนุสร เดินหลบไปซ่อนตัวอยู่ในป่าใกล้ใกล้กับวัดป่าบ้านกอก
ห่างจากโรงพักไปห้ากิโลแยกกันไปแบบนี้ค่ะ
คนที่ขับรถตำรวจไปเนี่ยนะคะใช้เส้นทางอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ออกไปทางอำเภอท่าคันโทอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
แล้วก็เข้าพื้นที่จังหวัดมหาสารคามผ่านจังหวัดร้อยเอ็ด
จากนั้นใช้ทางลัดเข้าสู่บ้านญาติในอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสเกต
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีก็เลยประสานพื้นที่ให้สกัดจับ
แล้วก็ติดตามเพื่อที่จะจับกลุ่มตัวไปจับได้ที่สี่แยกธนาคารธกสอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานี
ก็เลยต้องคุยหน่อยแล้วว่าโอ้โหทำไมถึงหนีมาได้ไกลขนาดนี้
เป็นผู้ป่วยจิตเวททั้งคู่
ทั้งคู่บอกว่าที่หนีมาได้ไกลขนาดนี้นะ
เพราะว่าเติมน้ำมันไปสองรอบค่ะ
รอบแรกเติมไปสองร้อยรอบที่สองเติมไปอีกอีกสองร้อย มีเงินติดตัวอยู่อะค่ะ
แวะเติมน้ำมันได้ก็เลยหนีมาได้ไกลขนาดนี้
วันนี้พนักงานสอบสวนสพศรีธาตุก็เลยควบคุมตัวนายสอนนารินกับนายนิคม
มาสอบปากคำเพิ่มนะคะเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้ปากคำไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่ายังมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทอยู่
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกศักดาเหมือนโพรองผู้บังคับการตำรวจภู
ตลอดเวลาการสอบปากคำสอบย้ำอีกรอบนึงก็ให้ปากคำไม่ได้
สอบปากคำอยู่หลายรอบมาก โดยเฉพาะตัวนายสอนนรินทร์ สอบปากคำไปสอบปากคำมา ครับ
บางทีก็หัวเราะ บางทีก็ทำตาขวางใส่ตำรวจทำตาขวางใส่นักข่าว
ระหว่างที่นายสอนนรินเดินผ่านนักข่าว อยู่ดีๆบางทีก็ยิ้มให้ยิ้มหวานเลย
แล้วก็บอกกับตำรวจว่า เอาประธานาธิบดีมาจับแบบนี้ได้ยังไง

บอกว่าตำรวจเอาประธานาธิบดีมาจับเขาเลยเหรอ
นายสอนนารินคนนี้ คือเป็นคนสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นคนที่แหกห้องขังออกมาคนแรกเลยอะ
อันนี้ตัวเปิด ตัวเปิดเลยคนนี้ ใช่
สำคัญเลยแล้วไปเปิดห้องให้อีกสองคนออกมา

นักข่าวบอกว่ามันไม่ได้จบแค่นี้ค่ะ
เพราะว่าตลอดเวลาที่อยู่ในห้องขัง

ทั้งสิบเวรที่ควบคุมตัวทั้งนักข่าวเนี่ยนะ
ถูกนายสอนนารินชวนคุยตลอด
ชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ร้องเพลงให้ฟังอีกต่างหาก อืม
ทีนี้ค่ะก็ต้องคุยกับคนในครอบครัวของนายสอนนรินว่าเขาป่วยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริงไหมป่วยมานานหรือยัง
แม่ของนายสอนรินกับแม่ของนายนิคมเอาข้าวเอาน้ำมาเยี่ยมลูกนะคะ
แม่ของทั้งคู่ยืนยันว่าลูกชายป่วยทางจิตทางประสาทมานาน

มาไม่เคยทำร้ายร่างกายหรือว่ามีเรื่องอะไรกับใคร
วันเกิดเหตุก็ไม่ได้ถูกจับข้อหาอะไร
แต่คนในครอบครัวนี่แหละอยากจะให้ตำรวจช่วยพาไปรักษาอาการป่วยให้หน่อย
แต่ไม่คาดคิดว่าลูกจะมาก่อเหตุแบบนี้
มีคดียังค่ะ เออแต่เขาอยากให้พาไปบำบัด ค่ะ อยากพาไปเป็นรักษา

ไปที่เดินหนีไปเนี่ยนะคะครับ
วันนี้ตำรวจก็นำตัวไปรักษาอาการป่วย
ที่โรงพยาบาลจิตเวชจังหวัดขอนแก่นเพราะว่าไม่ได้ก่อเหตุขโมยรถตำรวจ แต่ว่านายสอนนรินทร์กับนายนิคมเนี่ยค่ะตำรวจ
บอกว่าต้องดำเนินคดีนะคะในข้อหารักทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์
ก็ต้องไปพิสูจน์ไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เกี่ยวกับอาการป่วยทางจิตทางประสาทเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มีความบกพร่องของตำรวจจริงจริงนะคะเกิดจากความบกพร่องของตำรวจที่เข้าเวร
ที่โรงพักศรีธาตุนี่แหละค่ะเพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่ผู้ต้องหาพังห้องขังออกมา
ไม่มีสิบเวรที่ทำหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องขังเข้าเวรอยู่เลยค่ะ
ปกติต้องมีอยู่ต้องมีประจำอยู่ อืม แต่ไม่มีช่วงเกิดเหตุไม่มี
ร้อยเวรที่เข้าเวรก็ไม่อยู่ครับทั้งทั้งที่ตอนพังห้องขังออกมาเสียงดังมากนะคะ
แต่ในโรงพักมีแค่พลขับนอนหลับอยู่ในห้องรับแจ้งความ
ทำให้ผู้ป่วยจิตเวททั้งสามคนที่อยู่ในห้องขังพังลูกโรงห้องขังออกมา
ขโมยรถของสายตรวจแล้วขับออกไปกันแบบง่ายง่ายเลยอะ แล้วไปอย่างไกลอะ
ถูกหลายร้อยกิโลใช่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
เบื้องต้นตอนนี้ไปซ่อมลูกกรงที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องขังเรียบร้อยแล้วนะคะครับ
แต่ก็แปลกใจมากว่าทำไม ผู้ป่วยจิตเวชโอ้โห ถึงขั้นแหกลูกกรงห้องขังออกมาได้แบบนั้น
อืมตอนนี้สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงตั้งกรรมการสอบวินัยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอผลตรวจสอบก่อนก็แล้วกัน นี่ค่ะ ครับ อ่า คือถ้าว่ากันตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันก็บกพร่องแน่แน่แล้วฮะ ถ้าเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องขังคดีสำคัญเนี่ย
จะยุ่งไปกันใหญ่นะคะใช่ไหมไปก่อเหตุร้ายแรงขึ้นมาจะทำยังไง
เพราะว่าบางหน้าที่บางอาชีพเนี่ยความรับผิดชอบมันสูงมาก
แม้ว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยปกติแต่บางหน้าที่เนี่ยมันพลาดไม่ได้จริง